สำหรับคนที่ขอคำแนะนำพี่ต้อมเนอะสำหรับ การตัดผมเองหรือการตัดผมให้กันและกันเช่นภรรยาตัดให้สามีอย่างเงี้ยซึ่งพี่ต้อมเห็นทุกคนมีปัตเตอร์เลียนไปซื้อหาง่ายในราคาที่ไม่แพงมากเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาก็คือว่าเวลาซื้อปัตเตอร์เลียนมาเนี่ยอันนี้อันนี้คือแบบที่ปรับไม่ได้ เห็นไหมคะไม่ไม่มีตัวโยกปรับ
ฟันไม่มี กับอีกแบบหนึ่งนี่ค่ะ มันจะมีเป็นแบบที่ปรับได้ มันจะมีขาตรงนี้เห็นไหมคะเนี่ยปรับขึ้นปรับลง มันจะมีตัวเลื่อนอยู่ตรงนี้ค่ะ พอมันเลื่อนลงมาปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีช่องเหลือตรงนี้เยอะขึ้น เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะหลด ปัตตาเลี่ยนเข้าไปเนี่ยมันจะไม่กินเข้าไปที่หนังศีรษะเลย ซึ่งเราเห็นบางคนเนี่ยลงคลิปแล้วหนัง

ก็จะติดหนังขึ้นไปเรื่อยๆแต่เราดูระดับให้ดีใช่ไหมฮะเราดูกระจกโบกออกโบกออกโบกออก
จุดที่ยากจริงๆคือจุดที่ไม่เห็น เพราะฉะนั้นเนี่ย ทำ ทำเอาที่แล้วคนที่ถนัดขวาเนี่ย
มันก็จะทำขวาง่าย พอถึงซ้ายปุ๊บเนี่ยมันจะไม่ค่อยถนัด แต่เราไล่ได้เพราะเราจะเห็นเอง
มองกระจกต้องดูกระจกนะคะ ดูเงา ตัด ยก ตัด ยก angle ข้อมือเราเอง
คือเราจะรู้ว่าเราจะไปสูงไปต่ำแค่ไหน พอหน้าหูเราดูส่องกระจกว่าเงา เราจะเห็นเงาของผม
พอมันเท่ากันแล้วเนี่ยเราค่อยไปต่อข้างหูข้างหู ข้างหูข้างหู
ทริคอย่างหนึ่ง ทำข้างที่ไม่ถนัดก่อน เพราะเราจะคุมยากกว่า
ข้างไม่ถนัดเราเห็นเงาความเข้มของมันเออเราได้ในระดับนี้เราพอใจแล้ว
กลับมาทำข้างที่ถนัดมันจะง่าย ทีนี้ ปัตเตอร์เลียนแบบนี้อาจจะยาก
ปัตเตอร์เลียนที่คุณซื้อทั่วๆไปเนี่ยพอซื้อมาปุ๊บเนี่ยเขาจะมีฟันรอง
ใช่ไหมฮะ ไม่ชัวร์ให้ใส่ฟันรอง ครอบมาแบบนี้ ครอบให้มันดังแป๊ก
ถ้าคุณไม่ชัวร์คุณกลัวว่าเอ๊ะมือคุณยังไม่ค่อยถนัดใช้เบอร์ที่มันสูงๆไว้ก่อน เช่นอัน
เพราะฉะนั้นโอกาสที่อันนี้จะกินผมจะน้อยกว่าอันนี้
ลูกค้าฝรั่งบางคนเนี่ยเขาจะรู้เลยเข้าไปที่ร้านเขาบอกเอ่อข้างๆนี่ขอเบอร์หนึ่งนะ
ข้างบนขอเบอร์สี่บนสุดขอเบอร์อะไรก็ว่าไป อะไรเงี้ยเขาบางคนเขาจะรู้เลย
ทำแบบเดียวกันเลย เปิดเครื่องแล้วก็ไถ ตึงตึงตึง ให้ทำจากข้างที่ไม่ถนัด
ทีนี้พอถึงเวลาที่จะทำข้างหลังซึ่งเป็นเรื่องยากมากนะคะ จับปัตเตอร์เลียนให้ถนัดที่สุดนะคะ
แล้ว ไถ ต้องมีกระจกอีกบานหนึ่งด้านหลังถ้าจะให้ดีนะเพราะคุณจะเห็นเงาว่าคุณจะไถขึ้นมาสูงแค่ไหน
เช่นเดียวกันฮะให้ทำจากข้างที่ไม่ถนัดก่อน ทีนี้มันจะมีทริคอีกอย่างหนึ่งที่จะเพิ่มให้
เวลาเราไถเนี่ยถ้าเราไถสวนเข้าไปเฉยๆเลยเนี่ยบางทีเราไม่รู้จังหวะว่าเราจะขึ้นไปสูงแค่ไหน
แล้วอย่างเราจะเห็นว่า พอไถไปเฮ้ยทำไมเป็นขอบเหมือนดำมากแล้วตรงนี้ขาววะ
ให้ใช้หวีเนี่ยหวีสวนด้วย เหมือนเราทำงานสวนกัน หวีสวนลงมา
หรือถ้าเราไม่ชัวร์เราไม่อยากเราไม่ถนัดขนาดนั้น อย่างน้อยเนี่ยเอาหวีเนี่ยกดคุมไว้
กดคุมไว้ นั่นหมายความว่าเราจะไม่กินสูงขึ้นไปจนเกินไป เอาหวีกดคุมไว้เลย ก็จะช่วยได้
หวีเนี่ย แนะนำนิดนึงว่าหวีเนี่ยมันก็จะมีทั้งซี่ห่างแล้วก็ซี่ถี่
ถ้าซี่ถี่เราจะเห็นว่ามันมีสองด้านเห็นไหมคะที่ซี่ถี่มันจะคุมผมได้แน่นนิดนึง
แต่เวลาไถขึ้นไปเนี่ยมันก็จะตึงนิดหนึ่ง แต่มันก็จะปลอดภัย
หรือถ้าเราคิดว่าไม่อยากได้แบบหนักขนาดนั้น เราก็ใช้ซี่ห่างกด
แต่ต้องหวีลงมานะ กด จัด ค่อยๆทำไปฮะ เดี๋ยวทำได้
ผมผู้ชายจะมีแค่นี้แหละ แล้วก็ด้านบนด้านบนส่วนใหญ่ผู้ชายจะทนไม่ได้กับความหนา
เพราะฉะนั้นเนี่ยกรรไกรที่มีความจำเป็นก็คือกรรไกรที่มีลักษณะแบบนี้
ใช้กรรไกรเนี่ยสับจุดหนาข้างบน แต่วิธีการสับเนี่ยก็คือให้เรา
อย่างสมมติว่านี้คือเส้นผมเราใช่ไหมฮะ ใช้วิธีทะแยงสับ ทะแยงสับให้มันเป็นปากฉลาม
อย่าตัดตรง เพราะตัดตรงเนี่ยยิ่งถ้าเราตัดตรงแล้วตัดเข้าไปลึกมากเนี่ย
ผมแข็งๆมันจะตั้งเดทะลุออกมาเลย แล้วเน้นตัดที่ปลายผม
วิธีการสังเกตง่ายๆเนี่ยถ้าเป็นผมที่มีความยาวนิดนึง ให้ดันผม
สมมติเราคีบผมขึ้นมาใช่ไหมให้ดันผมกลับ ผมมันจะโค้งตรงไหน
แสดงว่าเราตัดไปลึกถึงตรงนั้นไม่ได้ เพราะนั่นมันจะเป็นจุดที่หักผม
คือถ้าเราสับลงไปลึกเกินเนี่ยผมมันจะดีดทะลุขึ้นมาเป็นหอยเม่นหมดเลย

ผมผู้หญิงผมผู้หญิงพี่ต้อมยอมรับว่าอาจจะมีความยุ่งยากมากกว่านิดนึง
มองเหมือนง่ายกว่าแต่จริงๆยุ่งยากมากกว่านะ
บางคนจะเข้าใจว่าไม่เป็นไรหยิบแล้วก็จับแล้วก็ ตัด

เพราะฉะนั้นเนี่ยให้แบ่งผมอย่างนี้ฮะ
อะไรก็ตามเนี่ยเราใช้หน้าหูกับหลังหูเป็นตัวสำคัญ
ถ้าเรารู้สึกว่าไม่ไหวไว้หงุดหงิดเห็นแล้วรำคาญมากเลย
อยากให้หน้าหูมันสั้น คือให้ผมด้านหน้ามันดูสั้นนิดนึง
ใช้แบ่งหลังหูออกมา แล้วทำงานกับเฉพาะผมตรงที่มันอยู่หน้าหูเท่านั้น
ใช่ไหมฮะ คุณจะแบบเล็ม คุณจะอะไรยังไงอย่างน้อยคุณเห็น
แล้วข้างหลังเนี่ยคุณยังไม่ต้องไปยุ่งเพราะถ้าคุณหยิบมาเนี่ย
มันคุมยากมากที่คุณจะตัดเท่ากันโดยที่คุณไม่ไม่ไม่ angle ข้อมือได้พอดี
ไม่ต้องหรอกค่ะพี่ต้อมว่าดูแลง่ายๆเอาแค่นี้ก่อน
แล้วที่สำคัญที่สุดคือผมหน้าม้าเราก็หยิบผมมาเลยรวบผมมาปุ๊บ
เอาหางคิ้วเนี่ยเป็นตัวกำหนดใช่ไหมคะ รวบผมมาปั๊บจับมาปุ๊บให้อยู่ที่ปลายจมูก
รวบมามันจะเป็นสามเหลี่ยมลงมาอย่างนี้ หมุน จับแน่นๆเลยนะหมุนทีเดียวแล้วตัดประมาณครึ่งหนึ่งของจมูก
ครับ หน้าม้าเราเนี่ยจะจะมีความโค้งแล้วมันจะแบบอยู่ตรงระดับตา
วิธีการก็คือว่าค่อยๆค่อยๆไล่ขึ้นไป แต่ผมหน้าม้าต้องรู้เลยนะคะ
ถ้าเราอยากได้ระดับคิ้วหมายถึงว่าคุณจะต้องตัดมาระดับตา แล้วคุณถึงจะปัดได้
แต่ถ้าคุณจะเอาม้าตรง ม้าตรงเลยเนี่ยคืออย่าก้มหน้าตัด
ถ้าคุณก้มหน้าตัดพอคุณเงยหน้าปุ๊บม้าขึ้นไปอยู่ข้างบนนี้
เพราะว่าอะไรเพราะเวลาคุณห้อยลงมาเนี่ยผมมันจะยาวลงมาประมาณนี้ไง
แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังแทงตาเว้ย แต่คุณไม่ได้รู้ว่าผมคุณอะมันถูกชะโงกออกมาอย่างนี้
แล้วก็ห้ามตัดผมเปียก เพราะผมเปียกเนี่ยมันจะมีน้ำหนักแล้วมันจะถูกยืดออกมา
มันจะเหมือนมี elastic ในเส้นผม มันจะยืดออกมาประมาณ เซซัสเซนหนึ่งครึ่งครึ่งเซนถึงเซนหนึ่ง
ซึ่งผมหน้าม้าส่วนใหญ่ที่จะไม่ดูเด๋อเนี่ยจะต้องอยู่ประมาณระหว่างคิ้วกับตาถูกไหม
เพราะถ้าต่ำมากก็ชนกับขนตารำคาญ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ตั้มจะแนะนำให้ตัด อยู่
ให้เราสร้างไกด์ก่อนก็คือว่าเอาระดับคิ้วใช่ไหมคะ
แล้วตัดต่ำกว่าคิ้วเหนือตาเล็กน้อยนั่นน่ะ มันก็
คุณก็จะอยู่เอาตัวรอดไปได้ เพราะคุณเล็มเองได้เนี่ยคุณเล็มบ่อยๆได้ไม่เป็นไร
แต่อย่าไปชับเสร็จแน่ๆ ได้มาเตอร์แน่นอนฮะ